ลงเลยลงเลย บ้างบ้างลงบ้าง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
ก็ได้ก็ได้ก็ได้เดี๋ยว ก็ได้เพื่อที่ทำมือมันไม่มีตัวตนแล้ว

พี่ทุกคนเลยนะเรียนอยากอยู่รวมกับพวกพี่ๆเลยแต่เนททำไม่ได้แล้ว
ลูกฟังก่อนลูกฟังก่อนลูกฟังก่อน

อาจารย์ก็เดินพาลูกมาดิลูก
รู้ไหมบนโลกเมืองตาโลกไม่ใช่เน้นโลก
เข้าใจแต่ลุงต้องฟังสักนิดนึงนี่พระอาจารย์ไง

นี่กองกายูนี่หลุมกองกายูเนี่ยเกิน